มุกดาหารเนี่ยตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้มีครูเกษียณคนหนึ่งถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับ
นายวสันใจสินหรือว่าครูเปียวัยหกสิบหกปี

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มานะครับ

ครูเปียใส่เสื้อแขนยาวสีขาว
หมวกกันน็อกดำเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปซื้อโครงไก่

ขับรถตามไล่ไปแล้วก็ยิงจนเสียชีวิต

ประมาณห้านาทีนะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
หลังจากนั้นจะมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
ตอนที่ครูเปียวัยหกสิบหกปีขี่จักรยานยนต์
แล้วก็เลี้ยวรถออกมาจากร้านค้าผ่านหน้าบ้านชาวบ้าน
สักพักหนึ่งนะฮะที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นรถเก๋งสีขาวขับออกไป

จะมีรถเก๋งสีขาวต้องสงสัย ขับมาจอด ก่อนจะขับตามไป

แล้วกล้องวงจรปิดบนถนนเนี่ยในหมู่บ้านย้อมพัฒนา
ครูเปียขี่จักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับบ้าน

ขับตามไป จนกระทั่งไปเกิดเหตุบนถนนในหมู่บ้าน
ย้อมพัฒนาตำบลชโนธน้อยอำเภอดงหลวงมุกดาหาร

ที่ครูเปียถูกยิงเสียชีวิต
นี่เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเท่าที่ได้มานะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเนี่ย ก็พยายามไปช่วยปั๊มหัวใจกัน

ผู้ที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าหลังจากได้ยินเสียงปืนเนี่ยเห็นรถเก๋งสีขาวเนี่ยขับออกไปจากตรงนี้
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรนะฮะ
แต่ที่แน่ก็คือมีภาพรถเก๋งสีขาวขับตามจักรยานยนต์ของครูเปียไป
ก่อนจะไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งตรงนั้นเนี่ยตำรวจบอกว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิด ค่ะ
แต่ที่ร้านค้าที่ครูเปียมาซื้อโครงไก่เนี่ยกับที่ขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านเนี่ย
จะเห็นภาพตรงนี้ที่รถเก๋งสีขาวเนี่ยขับตามไป
กำลังแกะรอยนะเพื่อหากล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเนื่องจากไม่มีพยานเห็นหน้าคนร้าย รถเก๋งคันนี้เป็นของใครอะไรยังไงใครขับก็ไม่รู้จะเกี่ยวข้องหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนต่อ แต่ครูเปียเนี่ยถูกยิงด้วยปืน
มมนะฮะกระสุนเนี่ยที่ยิงเข้าไปเนี่ยเข้าจากทางด้านหลัง
รอยกระสุนเนี่ยอยู่ที่ ฝั่งซ้ายที่เป็นลำตัวเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะฮะเข้าไปสี่แผล
ทะลุไปฝั่งขวาสามแผลกระสุนฝังในหนึ่งนัด
แล้วก็กำลังพิสูจน์ว่ารถเก๋งสีขาวคันนั้นที่ขับตามไป
ใครเป็นผู้ครอบครองจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ต้องรอผลการสืบสวนสอบสวนต่อ วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับ
กำนันตำบลชโนธน้อยนะครับ กำนันนรงวงประพันธ์นะครับ
กำนันนรงค์บอกว่า เมื่อต้นปีหกสี่ครูเปียเนี่ย
เคยมีปัญหาเรื่องการร้องเรียนกับ ผู้หญิงที่ชื่อพิมนะ
เกี่ยวกับเรื่องการถมที่ดินที่สูงประมาณสี่เมตร
ที่ดินเขาอยู่ใกล้ใกล้กัน ทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ทั้งสามด้านเลย
ของนางพิมเนี่ยเดือดร้อน เพราะว่าเขาถมที่ดินสูงมาก
ถมสูงสี่เมตรดินมันเลยสไลด์ลงมานะบ้านที่ถูกดินสไลด์ลงมาเนี่ย
คือบ้านครูเปีย บ้านของนายชาญชัยและบ้านของยายแพง
ก็สามารถเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันได้หมดแล้ว
ทางเจ้าของที่เนี่ยยอมขุดดินออกสองเมตรแล้วก็ซ่อมแซมความเสียหาย
ให้กับบ้านที่เขาเสียหายแต่ทีนี้พอต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ครูเปียส่งเรื่องร้องเรียนมาอีกนะ บอกว่าน้ำจากที่ดินของนางพิมเนี่ย
ไหลลงมาคราวนี้ไม่ใช่ดินสไลด์แล้ว แต่เป็นน้ำไหลลงมา
แล้วทีนี้บ้านครูเปียเนี่ยเขาทำสวนเป็นสวนออร์แกนิกส์ด้วยนะ
ทำให้ต้นไม้เขาพังเสียหาย เรียกเงินชดใช้ค่าเสียหายห้าหมื่นบาท
แล้วขอให้เจ้าของที่คือนางพิมทำทางระบายน้ำ
ก็เพิ่งทำข้อตกลงกันไปเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายน ค่ะ นี่กำนันเล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนยายแพงยายแพงเนี่ยเป็นหนึ่งในบ้านผู้เสียหายนะฮะ
วันนี้เอาเอกสารมาให้ทีมข่าวของเราดู บอกว่าเนี่ย คือมันมีดินเนี่ยที่ถมสูงเนี่ยท่วมหลังคาบ้านเลยนะ
ฝั่งนั้นเนี่ยเขาถมสูงสี่เมตรซ่วมหลังคาบ้านเลย
ก็เจรจากันแก้ไขกันรับผิดชอบอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้ว
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาขุดดินออกไปเนี่ยสองเมตรคือไม่ได้ขุดทั้งหมด
แล้วก็เจรจากันจะขอซื้อที่ดินของยายเนี่ยสองแสน
แต่ยายเนี่ยไม่เอาเพราะถ้าขายไปยายก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ส่วนนายชาญชัยบ้านอีกหลังนึงบอกว่าแม้ว่าตัวบ้านเขาเนี่ยบ้านของเขาเนี่ย จะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
แต่เขาก็ไม่ค่อยสบายใจที่มองไปแล้วเนี่ยโอ้โหอีกฝั่งนึงเนี่ยถมที่เนี่ยสูงตั้งสี่เมตร
แล้วเกิดวันดีคืนดีมันพังถล่มลงมาเนี่ยจะทำยังไงเหมือนกับดินที่สไลด์ลงมา
ทางจิตใจนะผมได้รับ เป็นหยังคือจังได้รับ
ผมก็เสนอความคิดเห็นว่าให้เอาลงซะเห็นอะไรก็ให้น้ำไหลไปทั้งพุ่นแล้วก็ ตัวใดที่มันเสียหายก็ ซ่อมแซมให้เขาเสียคุยกัน คนอยู่น้ำกันในชุมชนผมก็ อันนี้คือบ้านครูเปียผู้ตาย บ้านของพี่ชาญชัยแล้วก็ยายแพงที่มีปัญหากับ ค่ะ
คุณพิมเขาด้วยนะฮะคือคุณวิมลวันเนี่ยไปคุยด้วยนะครับเขายืนยันนะครับว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับ

คือทางนางพิมบอกว่าลูกสาวกับลูกเขยของเขา

ทำไมถึงถมตั้งสี่เมตรสูงขึ้นไปเนี่ย
คนอื่นแล้วสี่เมตร ทีนี้เนี่ยก็ถูกร้องเรียนตอนที่ถมเพราะว่าไม่ได้ไปขออนุญาตจากทางอบต.
แล้วมันมีดินสไลด์มีน้ำเนี่ยไหลไปทางบ้านของเพื่อนบ้าน
ก็เข้าไปช่วยเหลือเรียบร้อยนะเจรจงเจรจาเยียวยาช่วยเหลือเรียบร้อย
เมื่อสองเดือนก่อนอบตชโนธน้อยเรียกไปอีก
เกี่ยวกับการเจรจาร้องเรียนต่างก็ยังถามอยู่ว่าเออทำไมต้องร้องเรียนอีก
ก็ดินก็ขุดออกแล้วทำร่องน้ำให้แล้วยังตัดเพาะอยู่เลยว่าโอ้โหตอนเนี้ย
ครอบครัวเหมือนถูกเพ่งเล็งนะยิ่งมาเกิดปัญหาเรื่องครูเปียถูกยิงตาย
ครอบครัวยิ่งถูกเพ่งเล็งมาใหญ่แต่ก็ไม่ขอสนใจ
เพราะว่าไม่ได้ทำตามอะไรตามที่ถูกกล่าวหาถามว่าเอาแล้วที่บ้านมีรถเก๋งสีขาวไหม
ที่เขาสงสัยว่าเออขับตามครูเปียไปอะ คือนางพิมบอกว่ายอมรับว่าที่บ้านเนี่ยมีรถเก๋งสีขาวจริง นะ
ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยมีจริงแต่เอาไว้รับส่งเวลาที่เขามาจากกรุงเทพนะ
เวลาปีใหม่สงกรานอะไรพวกแบบนี้ไม่ได้เอามาขับทุกวัน
องค์นี้แล้วเพียงกำแพงแล้วแล้วแล้วเพียงเอาเพียงกำแพงแล้วแล้วแล้วล่ะวะ
ส่ำนี่น่ะเออแล้วแล้วแล้วแล้วบ่มีหยังดอก
กับเฮาบ่จักเรื่องแล้วเนาะ จักไผเฮ็ดพระบาทเจาะจงใส่ตาเฮา
เฮาบ่ได้บ่ได้เฮ็ดไปสั่งก็ดิ เฮาเลยอยู่เฉย
มันยังกับบ่มีจังกับบ่มีเฮาอยู่เฉยอยู่ เฮ็ดแตะเวียก
คือเรื่องที่ดินตรงนี้เนี่ยเหมือนกับครูเปียเขาจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับปัญหาความเดือดร้อน
ถามว่าแล้วทำไมครูเปียต้องแหมมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการมาช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากเรื่องการถมที่สี่เมตร
มี ป้าคนนึงนะฮะ คุณป้าเขาเล่าให้เราฟังบอกว่าชนวนเหตุเรื่องถมที่เนี่ยคืออย่างนี้
ก่อนที่ทางบ้านนางพิมเขาจะถมที่ดินสร้างบ้านเนี่ยที่ว่าสูงสี่เมตรเนี่ย
เคยมาขอบ้านป้าเนี่ยเอารถบรรทุกขนดินเข้ามาถมดินหน่อย
แต่ตอนนั้นป้าเขาบอกว่ามันไม่ไหวอะขับเข้าขับออกเดี๋ยวแบบบ้านเขาแบบเส้นทงเส้นทางเสียหายหมดเลยไม่ได้อนุญาต
ครูเปียเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีเขาก็โอเคเห็นว่าบ้านใกล้กันตอนนั้นไม่รู้จะสูงเท่าไหร่
ก็เปิดรั้วบ้านให้ข้างบ้านเขาขับรถเอารถมาถมดินอะไรประมาณอย่างนี้
จนกระทั่งถมสูงแบบโอ้โห สูงสี่เมตรจนเกิดฝนตกดินสไลด์นะน้ำไหลอะไรพวกเนี้ย
ทำให้ครูเปียเนี่ยเขารู้สึกผิดมาตลอดว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรือเปล่า
ก็เลยพยายามเดินเรื่องในการจัดการแก้ไขปัญหาร้องเรียนเรื่องนี้
ครูเปียก็แสดงสปิริตโดยการเปิดถนนเส้นนี้ข้างบ้านข้างหลังนี่ให้รถ
ร้อยกว่าคันของหกล้อเข้าถมที่เพราะมันจะลงข้างหน้าไม่ได้ค่ะเพราะว่ามัน
สูงชันมาก ครูเปียบอกกับแม่ได้ว่าเขาบอกว่าผมเสือก ไม่ใช่บ้านของ
ตัวเองไม่ใช่อะไรของตัวเอง ผมก็เสือกตั้งแต่เริ่มต้นแหละที่ยอม
กับทุกคนว่าถ้าแกเป็นอะไรไปหรืออะไรกันตอนค่ำกลางคืนอะอันนี้น้อง
แต่เราก็ไม่รู้ลูกที่หนาบานฟันทงว่าใครได้ลูกแต่คำพูดของแกก็คืออย่างนี้

แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สรุปสาเหตุนะฮะ
ตอนนี้ตั้งไว้หลายปมนะครับทั้งเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว

เรื่องปมปัญหาชู้สาวก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะฮะกำลัง

ส่วนศพของครูเปียเนี่ยญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อที่อำเภอเมืองอุบลรัชธานีนะครับ
จะชาปนกิจวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
โดยญาติญาติบอกว่าเรื่องทางคดีก็ขอปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกัน